ลูกชายปสี่ถูกคู่อริลุมทำร้าย
คือปสี่เนี่ยคู่อริเนี่ยในโรงเรียน แล้วเป็น

แต่ว่าอาจจะมีปัญหากันไม่ค่อยชอบหน้ากันหรือเปล่า

ครูปกปิดความจริงอะไรหรือเปล่า
ก็เลยมาร้องกับสื่อของเรา

บอกแค่ว่าช้ำเขียวอีกไม่กี่วันก็หาย

ขาหักถึงสองท่อนนี่มันเรื่องใหญ่นะ
กลายเป็นว่าลูกเนี่ยอาการหนักไปแล้วนะคะในการที่จะมาดูแลรักษาพยาบาล
และเนี่ยค่ะเป็นเป็นสภาพของน้อง
สภาพของคนเจ็บที่พ่อเองก็ต้องตามดูแลอย่างใกล้ชิด

พ่อของเด็กอายุวัยสิบสี่ปีเป็นเด็กชาย
เรียนอยู่ชั้นป สี่ ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลปังหวานอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
คือพ่อเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้ค่ะ
เล่าย้อนกลับไปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้อง
เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาเป็นวันพฤหัสบดี
น้องเนี่ยนำเสื้อกันหนาวของพ่อเนี่ยไปใส่ที่โรงเรียนค่ะ
หลังจากนั้นน้องเนี่ยถูกเพื่อนในห้องที่เป็นคู่อริกัน
หรือว่าไม่ค่อยถูกกันเนี่ยเอาเสื้อกันหนาวไปซ่อน
น้องก็เลยไปสอบถามกับเพื่อนคนนั้น
พอถามปุ๊บเกิดการทะเลาะกันค่ะ
แล้วน้องก็เดินหนีออกไปนอกห้องเรียน

แต่ว่าอีกฝ่ายก็ยังไม่ลดละนะคะ
ยังตามไปรุมทำร้าย
คือทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบทั้งกระโดดทับ
จนสุดท้ายน้องอยู่ในสภาพแบบนี้ ขาหักนะคะ ครับ
พ่อของเด็กบอกว่าไปสอบถามครู
ครูกลับบอกว่าน้องอายุวัยสิบเอ็ดปีคนนี้
หยอกล้อกับเพื่อนแล้วเสียหลัก

คาดว่าไม่กี่วันก็จะหาย

แต่พ่อบอกว่าอ้าวไปสอบถามกับหมอ

กระดูกบริเวณโคนขาข้างซ้ายของลูกชายหักสองท่อน
ต้องผ่าตัดเร่งด่วนเพื่อดามเหล็ก
เนี่ย ค่ะทำให้พ่อเองก็รู้สึกไม่สบายใจ เออ
แล้วก็ไม่พอใจครูและผู้ เกี่ยวข้อง ครับ

สงสัยทำไมครูไม่บอกความจริง

จะได้รักษาได้ทันท่วงทีหนักจะได้เป็นเบาอะนะคะ
ถ้ารักษาได้ตั้งแต่เนิ่นเร็วเนี่ยนะคะ
พ่อผู้ปกครองรายนี้ยังบอกอีกว่า

ไม่ได้ต้องการจะฟ้องร้องอะไรใดหรอก
เพียงแต่อยากให้ผู้ปกครองของเด็กที่ลุมทำร้ายลูกชาย

เพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ลูกชายเป็นอย่างนี้ต้องหยุดงานนะคะ
หยุดงานขาดรายได้เพื่อมาเฝ้าลูกชาย

เงินช่วยเหลือจากโรงเรียนเนี่ยก็เพียงบรรเทา

คนเป็นพ่อก็บอกว่าผมก็แค่รับจ้างอยู่ในสวนยางพาราเท่านั้นเอง
เงินอะไรก็ไม่ได้มากนักหรอก
แต่ทีนี้ต้องหยุดเลยมาดูแลลูกนะฮะ
นี่คือสิ่งที่พ่อเขาสงสัยและคาใจ
และอีกเรื่องหนึ่ง ที่เขาสงสัย อีกเรื่องหนึ่ง

อีกประเด็นนึงคือพ่อเนี่ยมองว่าเอ๊ะตอนเกิดเหตุเนี่ย
ครูเนี่ยปล่อยให้เด็กอยู่กันตามลำพังหรือเปล่า
ครูไปช่วยงานพัสดุในช่วงที่เกิดเหตุอะ
ทั้งที่มีหน้าที่สอนแล้วก็ดูแลเด็ก
คือคุณพ่อบอกว่ามันยังอยู่ในคาบเรียนอยู่เลย
ใช่คือเอาจริงนะเรื่องนี้นักข่าวไปที่โรงเรียนด้วย
แล้วพอไปถึงเนี่ยก็เจอเหมือนกับเขาจัดกิจกรรม

แล้วก็เจอคุณครูผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคุณครูสอนภาษาไทย
คุณครูคนนี้จริงเมื่อวันนั้นเขาจะต้องสอน
ทีนี้คุณครูบอกว่าปรากฏว่ารักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยนะ
บอกคุณครูภาษาไทยคนนี้ว่าไม่ต้องคุมเด็กปสี่หรอก

มาทำหนังสือมาจัดซื้อหนังสือเรียนเข้าระบบละกัน

จะได้เตรียมความพร้อมจัดซื้อหนังสือเรียนให้ทัน
ทีนี้คุณครูก็เลยไม่ได้คุมห้องไง

อ้าวมีเด็กอะทะเลาะกันเสียงดังแล้วพอไปดูอะ
ก็น้องปรเมฆบาดเจ็บแล้วอะค่ะ

นางสาวสุพิญญาวงนามรองผู้อำนวยการเขตนะคะ
เป็นรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาเขตสองชุมพรเนี่ยนะคะ

โรงเรียนในรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไปสืบสวนหาข้อเท็จจริงรอบด้านอย่างละเอียดเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของเด็กคู่กรณี

ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากการปล่อยปละละเลยหรือไม่
แต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวจะเดินทางไปเยี่ยมเด็กนะคะ

ส่วนเรื่องการเยียวยาเนี่ยนะคะจะให้โรงเรียนเชิญผู้ปกครองเลย
ทั้งสองฝ่ายมาเจรจากัน
ตกลงกันว่าจะชดเชยให้กับผู้เสียหายได้เท่าไหร่

ใช่นะฮะ แล้วก็ส่วนคุณครูที่เป็นผู้สอนเนี่ยนะฮะจะปล่อยปละละเลยหรือไม่ การสอบสวนนะคะ
อย่างไรก็ต้องสอบกันต่อด้วยนะ
โอ้เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับ